หนึ่งเหตุสลดค่ะนี่เป็นเรื่องของคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะคะแต่ยังแข็งแรง
ไปหาปลาในลำคลองปรากฏไปเจอควายที่มันห่วงลูกค่ะ
ควิดจนเสียชีวิตเลยค่ะ
ช่วงค่ำวานนี้นะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจสพพนัสนิคม
เขารับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยสว่างเหตุทุ่งเหียงนะคะบอกว่า
เกิดเหตุกระบือหรือควายเนี่ยค่ะควิดคนเสียชีวิตที่บ้านหนองผักกระเฉด
ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ที่เกิดเหตุค่ะเป็นป่าปามข้างลำคลองห่างจากถนนสายบ้านผักกระเฉดหนองหมี
ต้องเดินเท้าเข้าไปในสวนปามอีกประมาณหกร้อยเมตร
แล้วก็เนี่ยค่ะไปพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสูงอายุนะคะ
นอนตะแคงขวาสภาพเปลือยมีบาดแผลชะกันที่ท้องคือลำไส้อะค่ะ
ทะลักออกมาเลยนะคะด้านหลังมีแผลเหมือนถูกของมีคมที่สะบักด้วย
ราวนมซ้ายก็มีแผลขนาดใหญ่ที่แผ่นหลังก็มีแผลอีกหลายแห่ง
ใกล้กันค่ะพบหมวกบังแดดมีผ้าถุงมีสวิงมีถุงใส่ของหล่นอยู่
คราบเลือดนี่กระจายตามพื้นหลายจุดทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยก็ตรวจสอบศพ
พบว่าลำตัวแข็งคือเสียชีวิตมาแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ชั่วโมงได้นะคะ
นายอำนาจเดวีเลาะเจ้าของควายเป็นคนมาพบศพคนแรกค่ะ
เขาเล่าว่าเขาเนี่ยนำควายชื่อเจ้าแดงอายุเจ็ดปีกับลูกควายอายุเพิ่งหนึ่งเดือน
มาผูกล่ามเอาไว้ริมคลองจากนั้นก็ออกมาช่วยงานแต่งของเพื่อนบ้าน
ทีนี้เขากลับเข้ามาดูควายอีกครั้งตอนเที่ยงวัน ทุกอย่างก็ดูปกติดีค่ะ
จนกระทั่งสิบหกนาฬิกากลับมาอีกทีจะเอาควายเข้าร่ม ปรากฏว่าเห็นเหมือนถุงขยะกระจัดกระจาย
ควายที่เลี้ยงไว้มันดูมีท่าทีตื่นตื่นนะคะก็เลยสำรวจอย่างละเอียดจนมาพบร่างคน
พอเดินเข้าไปดูพบว่าเป็นนางมันใสสะอาดอายุเจ็ดสิบสี่ปีเพื่อนบ้านกันนี่แหละ
รู้จักกันด้วยรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วเธอชอบออกมาหาปลาริมคลองเป็นประจำนะคะ
สาเหตุนะคะเจ้าของเขาก็เลยบอกว่าสงสัยควายแม่ลูกอ่อนมันคงห่วงลูกไง
ลูกมันยังเล็กอะนะคะหรืออาจจะตกใจอะไรบางอย่าง
การแต่งกายอะไรอย่างเงี้ของผู้ตายหรือเปล่าเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยยังไง
เจ้าของควายบอกว่าพร้อมดูแลชดใช้เต็มที่เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักกันดีแล้ว
ส่วนควายอันนี้ต้องปรึกษาพ่อก่อนว่าจะยังเลี้ยงเอาไว้อยู่หรือเปล่านะคะ

เดินเข้ามาใกล้ตรงนี้เอ้า มองไปโอ้งานเข้าแล้ว อืม
ควายชนยายตาย ผมก็รีบเอาควายเอาเอาไปผูกไว้ตรงหัวฝายก็
ขี่รถไปรับ ไม่เคยไม่เคยยุ่ง ไม่เคย โอ้ถ้ามันยุ่งผมขายไปนานแล้วป๋าไม่เอา มันเคยมีพฤติกรรมอย่างนี้กับเราไหม กับคนอื่น ๆอืม
เพราะมันน่าจะยืนอยู่ร่มแล้วยายแกเดินมาแล้วมันตกใจหรือเปล่า
มันก็เลยน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนอะ

นางพิกุลใสสะอาดเนี่ยก็เล่าว่าแม่เธอชอบออกมาจับปลาริมคลองเป็นประจำ
ลูกสาวก็ห้ามหลายครั้งเพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย
คืออายุมากแล้วไงเจ็ดสิบสี่ปีก็กลัวเดี๋ยวจะไปเป็นลมในน้ำเนี่ยนะคะ
แต่คุณแม่ยังแข็งแรงไม่คิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุถูกควายควิดจนเสียชีวิตนะคะ
เรื่องต้นตำรวจจะเชิญในอำนาจเจ้าของควายและญาติผู้เสียชีวิตไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
และก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ